มีผู้ชายคนหนึ่งอายุเยอะแล้วนะเจ็ดสิบปีแล้วคุณขวัญคุณน้ำแข็ง
ถือขวานเดินสเปะสปายอยู่กลางถนนเลย

พ่อกลับบ้านแล้ว

ก็มากดตัวลงตรงพงหญ้าตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ผู้ชายวัยเจ็ดสิบปีที่โดนคุมตัวไว้ชื่อในใจ
ในใจเนี่ยแกคลั่งแล้วก็ถือขวานเดินสเปสปาไปตามถนนสายทุ่งสะเดาไซทอง
จากบ้านเขามาตรงจุดนี้สิบกิโลเมตรครับ
ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็จอดเลยแต่ละคนก็กลัวกัน
แล้วก็ตะโกนบอกพ่อพ่อหยุดเถอะพ่อ
กลัวว่าจะไปทำร้ายใครไอ้ขวานในมือกลัวจะไปจามใส่ใครเขาให้ครับ
ตำรวจสายตรวจสพแปลงยาวก็ตอนแรกพูดคุยก่อนนะ

ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งไม่เป็นผลครับแถมในใจมีท่าทีจะต่อสู้ขัดขืนด้วย
ตำรวจก็ต้องใช้ยุทธวิธีสิบุกเข้าชาร์จเลย
ในใจไม่ยอมปล่อยขวานนะโอ้โหยังกำแน่นเลย
แถมยังจะเอาขวานจามหัวตำรวจด้วย
รวมแล้วสามชั่วโมงคุณผู้ชมเป็นระยะเวลาที่คุมตัวในใจไว้
ทำกลางความรุ้นระทึกของชาวบ้าน
ดีว่าไม่มีชาวบ้านกับตำรวจเนี่ยบาดเจ็บไป
จากนั้นก็นำตัวในใจครับส่งไปตรวจร่างกายก่อน
ที่โรงพยาบาลแปลงยาวเพื่อรับการบำบัดรักษาอาการทางจิตเวชต่อไปครับ
โอ้นี่เดินมาเท้าเปล่าด้วยนะฮะ